แต่ที่ไม่ต้องรอแล้วนะคะวันนี้เราจะได้พบกับหมอไก่พอพาทินีนั่นเองค่ะ

คุณผู้ชมทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์แบบนี้ก็จะพบกับหมอไก่พอพาทินีนะคะ
เมื่อวานนี้เราพูดสามราศีที่แหมต้องบอกว่ามีเจ้ากรรมนายเวรมาตามอยู่ช่วงนี้ใช่ไหม
แต่วันนี้หลายคนฟังแล้วอยากจะลุ้นให้มีราศีฉันเพราะว่ามันเป็นสามราศีที่

ก็ไปตีขาทำไมเราเขาให้ ตบกระเป๋าตังค์
เป็นสามราศีที่กระเป๋าหนักใช่ไหมคะหมอไก่
ใช่ค่ะเรียกว่าเกิดปฏิหารในเรื่องของการเงินเลยก็ว่าได้
ราศีที่มีเงินเยอะจะมีโชคมีลาบเต็มกระเป๋า

ราศีแรกนะคะที่เป็นผู้โชคดีนะคะนั่นก็คือชาวราศีพฤกษกนั่นเอง

ใช่ค่ะชาวราศีพฤกษกนะคะเป็นราศีที่ช่วงที่ผ่านมาเราไม่ค่อยได้พูดถึงเนาะ

แต่ว่าในช่วงนี้มานิ่งมาเงียบก็จริงแต่มาแรงนะจ๊ะ

ใช่ค่ะในช่วงนี้เนี่ยเรียกว่าจะมีรายได้เข้ามาเยอะขึ้นนะคะสำหรับชาวราศีพฤกษก
จะมีโอกาสในเรื่องของการทำเงินทำทองเข้ามา
เรียกว่าการเงินเนี่ยโหเงินแบบเงินเยอะขึ้นเงินเต็มกระเป๋ามากขึ้น
การเงินมีความราบลื่นมีโอกาสดีในเรื่องของการทำเงินเข้ามา
นะแต่ว่าชาวราศีพฤกษกเนี่ย
ไม่ใช่ว่าอยู่นิ่งอยู่ดีแล้วจะมีโชคลาภเข้ามานะ
เรียกว่าโชคลาภเนี่ยมันจะมาจากการเสาะแสวงหา

ไม่ใช่ว่ามีอยู่ดีมีคนมาเคาะประตูหน้าบ้านบอก
ไม่ใช่คุณมีปานรูปหัวใจที่ไหล่ซ้ายไหม
แบบนี้ไม่ต้องเช็คดวงนะเช็คสมองแทนนะจ๊ะ
เชิญทั้งสองคนนี้ไปดูละครต่อเลยนะฮะ
แบบนี้ไม่ได้ใช่ไหมคะหมอไก่แล้วมันคือ
ยังไงคะ คือต้องเสาะแสวงหาก็คือต้องทำก็คือมีโอกาสเข้ามาปุ๊บ
เราก็ต้องทำมันให้ดีที่สุดนะถ้าสมมุติว่าช่วงที่ผ่านมา
ก็จะเริ่มคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้น
ใช่ค่ะถือว่าดีมากเลยสำหรับชาวราศีพฤกษก
แล้วอย่างนี้ราศีพฤศพจะต้องเสริมเรื่องของการเงินยังไงบ้างคะ
ควรจะไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของอาหาร

ใช่ค่ะเราจะไปถวายสังขทานอาหารก็ได้
หรือว่าจะตักบ่าตอนเช้าก็ได้
หรือว่าบางทีเราอาจจะเห็นพวกหมาแมวจรจัด
เราอาจจะให้ข้าวให้น้ำมันก็ได้เช่นกัน
ก็เป็นแนวทางที่ดีนะคือเงินเข้ามาเยอะมีโชคมีลาบหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ย
ควรจะต้องทำบุญไปด้วย
จริงเกิดจากการที่เราส่งให้กันไปก่อนนะ
เกิดจากการที่แบบความสุขมันเกิดจากความที่เราได้เป็นผู้ให้เหมือนกันนะ
บางทีไม่ได้เป็นผู้รับอย่างเดียวก็ลองให้ไปบริจาคใช่ไหมคะ
บริจาคให้กับผู้ยากไร้เอ่ยหรือว่าหมาแมวจรจัดอะไรแบบนี้
อันนี้ส่งก็จะส่งให้เรื่องการเงินของราศีพฤศพดีขึ้นด้วยนะจ๊ะ
ส่วนราศีต่อไปก็คือ

ใช่เลยค่ะชาวราศีธนูนะคะในช่วงนี้จะสามารถหาเงินได้มาก
จะมีโอกาสดีในเรื่องของการทำเงินเข้ามานะคะ
แต่ว่าชาวราศีธนูเนี่ยคือต้องเหนื่อยก่อน
เขาเรียกว่ามีโอกาสได้ลาบจากความภาคเพียรนะคะ
คือต้องเหนื่อยต้องสู้ต้องมีความฝ่าฟัน

ใช่ค่ะก็คือต้องขยันก่อนนะ
เรียกว่าให้ขยันให้เหงื่อออกทางขุมขน
ดีกว่าขี้เกียจแล้วยากจนจนน้ำล้นออกทางตา

คือต้องขยันก่อนนะถึงจะได้มาในเรื่องของลาบผลรายได้นะคะ
แต่ว่าในช่วงนี้เงินมากก็จริง
แต่ว่าอาจจะต้องระวังในเรื่องของการใช้จ่าย
เพราะว่าดวงมีเกณฑ์มีเรื่องของค่าใช้จ่ายเข้ามาค่อนข้างมากพอสมควรเลย

ใช่ค่ะการเงินเนี่ยเหมือนกับรถเมย์ที่มาเทียบท่าปุ๊บแล้วออกเลย
ก็คือกระเป๋าเงินเนี่ยเหมือนกับว่าเป็นที่พักชั่วคราวของเงิน
งั้นก็แสดงว่าเก็บเงินไม่ค่อยอยู่
กระเป๋าเงินรั่วเหรอ งั้นควรทำยังไงอะคะ อ่าแล้วก็คือควรจะทำบุญ
นะคือในช่วงนี้มีค่าใช้จ่ายเยอะใช่ไหมคะ
พวกถวายค่าน้ำถวายค่าไฟ
หรือว่าเป็นการชำระหนี้สงฆ์ก็ได้เช่นกัน ตู้ชำระหนี้สงฆ์นี่บริจาคได้เลยแบบ ก็คือถ้าเกิด ใช่เลยค่ะ
ว่าบางคนเดี๋ยวนี้ไม่มีโอกาสได้ไปที่วัดนะคุณผู้ชมตอน
เขามีการแบบโอนแบบออนไลน์ได้ด้วยนะเราอยู่บ้านเราก็สามารถทำบุญได้นะคะมีโอกาสค่อยไปวัด

เอาล่ะนี่เป็นราศีสองราศีแล้วที่ดวงการเงินเนี่ยค่อนข้างดี
แต่ยังมีอีกหนึ่งราศีค่ะก็คือ

ใช่ค่ะชาวราศรีมีนนะคะเรียกว่าโอ้โหเกิดปฏิหารในเรื่องของการเงินจริง

คือดวงของเขามีโอกาสที่จะได้โชคลาภนะคะ

โชคลาภแบบฟุกไม่ได้ตั้งใจ ครับ
โชคลาภแบบไม่ได้ค่าคิดอยู่ดีก็แบบได้มา

ก็เรื่องของพวกการเสี่ยงดวงก็ได้นะลอตเตอรี่ก็ได้
แต่ว่ามันอาจจะเป็นอย่างอื่นด้วยก็ได้นะคะเช่นในเรื่องของพวกการงาน
บางคนอาจจะมีโอกาสที่จะได้รับผิดชอบงานใหญ่
ที่มันได้รับผลตอบแทนมาก
หรือบางทีทำงานเหมือนเดิมแต่ว่าได้รับค่าตอบแทนเพิ่มมากขึ้น

ราศีไม่ใช่บ้านไม่ใช่ที่ดิน
จะย้ายบ้านย้ายราศีไม่ได้
แต่ว่าอย่างนี้คือเล่าให้ฟังว่าราศีมีนเนี่ย
ถึงแม้ว่าจะดวงดีเขาก็ต้องมีวิธีการในการเสริมดวงด้วยถูกไหม

คือชาวราศรีมีนนะคะที่มีโอกาสได้โชคลาภ
คือเขาจะได้มาจากบุญเก่า
บุญเก่าหรือว่าในเรื่องของการขอจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ที่ผ่านมาอาจจะเคยขอแบบว่าเจ้าพระคุณขอให้ได้โชคได้ลาบอะไรอย่างนี้
ในช่วงนี้เขาเรียกว่าแต้มบุญเริ่มทำงานแล้ว

จะมีโอกาสที่จะได้โชคลาภในช่วงนี้นะคะ
เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะเสริมดวง

ทำบุญไหว้พระสวดมนต์อยู่กับบ้าน
ปกติพื้นฐานชาวราศรีมีนเขาเป็นคนที่ใจบุญอยู่แล้ว
ชอบไหว้พระชอบทำบุญอยู่แล้ว
ถ้าสมมุติว่าทำแบบนี้อยู่แล้วก็ให้ทำต่อไป

แล้วถ้าสมมติว่ามีโอกาสนะคะไปไหว้พระที่วัดเนี่ย
ให้ไปไหว้พระปางมารวิชัย
จะดีมากเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน

สำหรับสามราศีนี้ก็มีวิธีการเสริมดวงที่แตกต่างกันออกไป
แต่ว่าราศีที่เหลือล่ะคะถ้าอยากจะเสริมดวงเรื่องของการเงิน

ราศีเมทุนนู่นราศีเลยนะ

ทำไงราศีอื่นไม่ได้อยู่ในสามราศีนี้
พยายามหาอยู่มีกุมอยู่ตรงไหนบ้างไหม

ถ้าสมมติว่าราศีอื่นอยากจะโชคดี
ในเรื่องของพวกการเงินว่าเงินเงินทองนะคะ
ก็ให้ไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของน้ำ

มันหมายถึงเรื่องของโชคลาภในทางโหราศาสตร์
ก็อาจจะเป็นในเรื่องของการถวายปัจจัยค่าน้ำ

หรือว่าถ้าใครที่ไม่ได้ออกจากบ้าน

ก็ให้ทำการถวายน้ำแด่พระพุทธรูปก็ได้เช่นกัน
ง่ายมากเลยนะถวายน้ำให้กับพระพุทธรูป
ส่วนใครจะถวายน้ำให้กับน้องใบตองก็ได้นะฮะ
ไม่ต้องถวายค่ะเอาไว้ตรงนี้นี่แหละคุณผู้ชม
แต่ว่าก็คือเป็นวิธีง่ายที่ทุกราศีสามารถทำได้เหมือนกันนะคุณผู้ชม
แต่ตอนนี้อยู่บ้านยังไงก็อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพด้วย
สุดท้ายนี้ขอบคุณหมอไก่นะคะขอบคุณค่ะ
นะฮะย้ำกันตรงนี้ว่าจะเจอกับหมอไก่แบบนี้ในทุกวันเสาร์กับวันอาทิตย์นะครับคุณผู้ชมครับส่วน